ฉัยว่าเนี่ยจะต้องผ่าตัด
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดคุณหมอบอกว่าปวดท้องแบบนี้
ไส้ติ่งอักเสบแน่ต้องผ่าตัด
ช่วงนั้นเขาตรวจไปแล้วนะช่วงที่รอ
หมอกลับมาหาอีกทีเอาหายไปไหนแล้วล่ะ

คุณหมอทีมกู้ภัยออกไปตามหาไปเจอ
แล้วเขาตอบว่ายังไงทำไมหนีออกจากโรงพยาบาล

ออกมาจากโรงพยาบาลออกมาจากตึกไหน ออกมาจากตึกไอ้ศัลยกรรมครับ เป็นอิหยังเขาได้ไปเข้าศัลยกรรม ผมสิไปผ่าตัดไส้ติ่งครับ อืม ผมย้าน กลัว ผมย้านครับ

ย่านผ่าตัด ย่านแปลว่ากลัว

กลัวการผ่าตัดหนีออกมาสักไกลเลยนะ
และไส้ติ่งอักเสบแบบนี้ถ้ามันแตกคือตายได้นะคะ
ระวังนะเขาบอกว่าคนเราพอรู้ว่าจะผ่าตัด
ใจคอไม่ดีค่ะโดยเฉพาะผู้ชายคนนี้พอรู้ว่า

กลัวค่ะย่านค่ะ
หนีออกมาจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดกู้ภัย
ตระเวนตามหาทั่วเมืองเลยค่ะ

นั่งอยู่ตรงเนี้ยริมถนนหน้าการไฟฟ้าร้อยเอ็ด
ไปถามเขาชื่ออะไรเอาชื่อเล่นก่อน
เติ้ลครับกำลังหารถประจำทางหนีกลับบ้านที่มหาสารคาม
ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมค่ะ
ใช้เวลาตั้งแต่ตามหาเนี่ยคือเกลี้ยกล่อมจนสำเร็จประมาณสองชั่วโมง
เติ้ลยอมขึ้นรถสายตรวจกลับไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล
เติ้ลอย่าหนีออกมาอีกนะคะ
อย่างที่ที่ฉันย้ำไปไส้ติ่งอักเสบถ้ามันแตกถึงชีวิตได้ค่ะ